สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จัก
กับนายทวารมือกาว
ที่ทำสถิติติดทีมชาติไทยทุกชุด
และสามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาแล้ว

มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนยิงบอลลอดขาผม

ปีสองปีนั้นเป็นแบบเจ็บเจ็บตลอดเลยไม่รู้สาเหตุแบบบางทีแบบคือไม่น่าเจ็บก็เจ็บอะไรเงี้ย อ่า
พร้อมทั้งเรื่องราวและมุมมองดีๆจากโค้ชซิโก้
หลังจากพี่โก้เลิกค้าแข้งแล้วพี่โก้ รักษาดูแล ร่างกายยังไง
บางคนบอกว่าไม่มีเวลาแต่จริงแล้วพี่คิดว่าพวกเราไม่ให้เวลา
และไปพบกับเทคนิคง่ายๆในการสร้างซิกแพค ให้มีรูปร่างที่ดูเท่ในสไตล์ของตองกวิน
คนส่วนใหญ่ก็แบบโหอยากมีกล้ามท้องสวยๆ อยากมีตัว วี ซิกแพคนะ
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในเชียร์บอลไทยกับซิโก้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะฮะ
กลับมาแล้วฮะทุกเช้าวันเสาร์นะครับสิบเอ็ดโมงตรงนะครับเวลาดีๆนะครับ
ของแฟนบอลชาวไทยแบบนี้นะฮะติดตามเราได้นะครับทางไทยรัฐทีวีกดมาเลยครับช่อง สามสิบสอง ครับ
เรื่องราวข่าวสารนะครับทีมชาติไทยทีมฟุตบอลของเรานะฮะไม่ว่าจะในสนามนอกสนามนะฮะ
มีอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่สำคัญมากๆเลยและผมเชื่อว่าชุดนี้นะฮะโดดเด่นมากๆนั่นก็คือนายทวารมือกาวนั่นเองหรือว่าผู้รักษาประตูนั่นเองครับ
ประตูนั่นเองครับ
วันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของผมคนนี้

เป็นนายทวารหรือว่าเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย

แต่ก่อนที่เรานะฮะจะไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิ
เราไปอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย

มาอัปเดตข่าวช้างศึกไทยในรอบสัปดาห์กันครับ

ให้อิจฉาตาร้อนกันไป
และโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองวัย สี่สิบสาม ปีคนนี้ ก็ยังมีหัวใจหวานแหววไม่แพ้เด็กๆเหมือนกัน
มาดูข่าวในสนามกันบ้างครับ
โค้ชซิโก้หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม
หลังจบนัดที่ หก ของไทยลีก เพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย โซนเอเชีย
ซึ่งถือว่ามีเวลาเก็บตัวก่อนแข่งขัน สิบ วัน
โดยซิโก้กล่าวว่าหลังจากเข้าแคมป์ก็จะซ้อมแท็กติกกันทันที
เนื่องจากทุกคนน่าจะฟิตสมบูรณ์กันอยู่แล้วจากการฝึกซ้อมกับทางต้นสังกัด
ส่วนอีกหนึ่งข่าวเด่นก็คือโค้ชซิโก้เปิดเผยว่า
สนใจปิยชนกดาริสจากบางกอกกลาส เอฟ ซี
และพุทธินันวรรณศรีจากแบงคอกยูไนเต็ด
เพื่อนำมาเสริมแนวรับในการสู้ศึกครั้งนี้
อย่างไรก็ตามซิโก้กล่าวว่ายังต้องติดตามดูนักเตะ
ที่อยู่ในข่ายอีก สองถึงสาม นัด เพื่อให้ผู้เล่นได้โชว์ฟอร์มกับทางต้นสังกัด
และนี่ก็คือข่าวฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในรอบสัปดาห์
ตอนนี้ไปพบกับคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันดีกว่าครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวนะฮะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
เราจะนำข่าวสารต่างนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์มาอัปเดตให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน
แต่ตอนนี้เราไปที่นี่ก่อนดีกว่าครับเพราะโค้ชซิโก้รอเราอยู่แล้ว
กับเรื่องราวดีๆที่จะมอบให้ท่านผู้ชมในวันนี้ ไปพบกับพิธีกรคู่ใจของผมเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็มีแฟนรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ถามมากันเยอะนะครับว่า
หลังจากพี่โก้เลิกค้าแข้งแล้ว พี่โก้ รักษาดูแล ร่างกายยังไง
สิ่งที่พี่โก้ทำประจำก็จะมีโปรแกรมในการออกกำลังกายในหนึ่งวัน
เราจะต้องให้เวลากับการดูแลสุขภาพหนึ่งชั่วโมง
จะทำโปรแกรมก็คือจะวิ่ง speed นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรเนี่ยประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ เที่ยว
อันนี้คือคือโปรแกรมแรกในในในทุกวันนะครับ
แต่ถ้าวันไหนที่กลับมาอาจจะมืด
เราก็จะปั่นจักรยานวันละสามสิบนาทีบ้างสี่สิบนาทีบ้างแล้วแต่
ฉะนั้นถ้าเราทำประมาณวันละสิบห้าเที่ยวเนี่ย
กล้ามเนื้อหัวใจเราก็ได้ทำงาน กล้ามเนื้อมัดต่างๆนะ
ทุกส่วนของเราก็ได้ทำงาน เวลาเราไปวิ่ง ไปเตะบอลกับเพื่อนๆ เราก็สามารถเล่นได้ เก้าสิบ นาทีไม่ไม่รู้สึกเหนื่อย
บางคนบอกว่าไม่มีเวลานะครับ
แต่จริงแล้วพี่คิดว่าพวกเราไม่ให้เวลาถ้าเราร่างกายไม่พร้อม เราจะไปช่วยคนอื่นมันก็ลำบากแล้ว
เอาแค่ง่ายนะตื่นมาเราแค่ปวดหัวเนี่ยเราไม่อยากช่วยใครเลยนะ
ฉะนั้นวิธีการของพี่ก็คือเราจะต้องทำตัวให้เฟิร์มตลอดเวลา
นอกเหนือจากการ ออกกำลังกายแล้วนะครับการทานอาหารก็จำเป็น นะการออกกำลังกายไม่สามารถที่จะละลายคอเลสเตอรอลได้ แต่สิ่งที่จะป้องกันในการที่จะไม่มีคอเลสเตอรอลก็คือการทานอาหารการกิน คือทานอาหาร ก็ไม่ต้องทานให้อิ่มมากเอาแค่พออิ่มพอดีแล้วก็เน้นทานพวกปลาพวกผักพวกไก่อันนี้ก็คือความสำคัญในเรื่องของการทาน

ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
ช่วงหน้าครับกวินบินได้อยู่กับผมตรงนี้แล้ว

มาดูเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลเรื่องราวนะฮะ
สักครู่เดียวช่วงหน้าเจอเขาแน่นอนครับ